คุณผู้ชมคะที่อำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเซา
เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาลูกสาวคนหนึ่งไปแจ้งเจ้าหน้าที่บอกว่า
คุณพ่อเนี่ยหายออกไปจากบ้าน หายออกไปจากบ้านตั้งแต่วันอาทิตย์เนี่ยค่ะ
คุณพ่อขับรถกระบะออกไปปรากฏว่ามีคนไปพบรถกระบะคุณพ่อเนี่ย
ตกลงข้างทาง แต่ตัวคุณพ่อเนี่ยหายไปไหนไม่ทราบค่ะครับ
ทีนี้เมื่อวานนี้ตั้งแต่ช่วงเช้าเลยนะคะในพื้นที่เขาตะเกียบนี่
ปรากฏว่าชาวบ้านเจ้าหน้าที่ระดมกำลังกันค้นหาตั้งแต่เช้าเลย
แต่สิ่งที่มันเป็นอุปสรรคสำคัญก็คือฝนตกหนักลมก็แรง
ก็เลยทำให้ต้องมีการยุติการหาไปก่อนนะคะ จนถึงตอนนี้หายตัวไป
ตั้งแต่อาทิตย์ใช่ไหมอาทิตย์จันทร์อังคารพุธนี่แหละค่ะ
ยังหาตัวไม่เจอนะคะยังไร้วิแววค่ะเรามีโอกาสไปคุยกับคุณสุพัตราลูกสาวของคนที่หายไป
ชื่อว่าคุณตาแทนโสประดิษฐ์วัยแปดสิบสองปีนะคะ
ลูกสาวเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าวันเกิดเหตุพ่อขับรถกระบะออกจากบ้านไปตั้งแต่ช่วงเช้ามืด
สักประมาณตีห้าเพื่อที่จะไปที่ไร่ช่วงนั้นมีฝนตกโปรยปลายลงมา
แล้วหลังจากนั้นไม่นานมีคนมาแจ้งบอกว่าเห็นรถของพ่อเนี่ย
ตกลงไปข้างทางบริเวณถนนหลวงสาย สามศูนย์เจ็ดหก พื้นที่บ้านหัวฝาย
เพราะฉะนั้นแล้วพอได้รับแจ้งแบบนี้นะคะนี่ตรงนี้ค่ะ
แต่ว่าเจอแค่รถกระบะที่คุณพ่อขับไปนะคันนี้ค่ะแต่ไม่เจอคุณพ่อ
ก็เลยพยายามช่วยกันตามหาแต่ยังคงไร้วี่แววนะคะ
จากนั้นตัดสินใจไปแจ้งความที่ท้องที่ที่เกิดเหตุ
ก็คือโรงพักท่าตะเกียบพร้อมกับมีการโพสต์เฟซบุ๊ก
เพื่อให้ชาวเน็ตช่วยกันแชร์ไปในโลกออนไลน์นะคะ
คือพึ่งชาวเน็ตพึ่งตัวบุคคลแล้วก็พึ่งร่างทรงด้วยค่ะ
ลูกสาวยังไปพึ่งร่างทรงเพื่อให้ช่วยทำนายทายทักตามความเชื่อ
ร่างทรงบอกว่าไงร่างทรงบอกว่าพ่อนอนอยู่ใต้ต้นไม้
หันหน้าไปทางเขาเข่งพื้นที่หมู่ยี่สิบเอ็ดบ้านหัวฝ่าย
เพราะฉะนั้นแล้วลูกสาวก็ต้องเชื่อแล้วค่ะ

ตัดสินใจออกตามหาไปตามที่ร่างทรงบอก
เจอไม่เจอยังไงคุณผู้ชมฟังเสียงหน่อยค่ะ ครับ ร่างทรงแจ้งว่าชี้มาทางเนี้ยค่ะ ทางทางเขาที่เราไปแล้วเรามองเห็นเลยเนี่ยเขาบอก อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ตอนนี้คือจิตหลุดคือไม่รู้ไม่รู้แล้วคือเดิน
แล้วก็ต้องรีบไปเพราะว่าเขาจะไม่ไหวแล้ว อันนี้ก็คือความหวังของเรา
ลูกสาวก็ยังมีความหวังนะคะวันนี้เจ้าหน้าที่เดี๋ยว
ตอนเช้าเนี่ยเห็นบอกว่าถ้าเกิดว่าอากาศเนี่ย

กลมไม่ได้แรงมากเนี่ยเดี๋ยวจะออกค้นหากันต่อนะคะ
ทีนี้ลูกสาวที่ชื่อว่าคุณสุพัตราค่ะคุณผู้ชมแม้ว่าเมื่อวานนี้เจ้าหน้าที่ยุติการค้นหา
แต่ว่าลูกสาวพาพี่สาวแล้วก็หลานไปดูที่จุดเกิดเหตุนะ
สายฝนโปรยปลายแบบนี้ค่ะไปทำอะไรกันช่วงเย็นค่ะนี่นะคะ
เพราะตรงจุดนี้ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าอันนี้เป็นความเชื่อแล้ว
แล้วก็ต้องใช้เวลาสามวันกว่าจะพบร่างนะคะ
เอาล่ะคุณผู้ชมค่ะเดี๋ยวต้องรอดูแล้วก็ภาวนานะคะ
ขอให้คุณตาแทนรอดปลอดภัยนะคะ